ไปดูหลายจังหวัดกันบ้างที่จังหวัดเลย

โดยเฉพาะช่วงเช้าทั้งในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย
นาแห้วภูเรือและอำเภอวังสะพุง

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ

เริ่มมีอากาศหนาวเย็นโดยช่วงเช้า
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
มีหมอกหนาปกคลุมไปทั่วบริเวณทุ่งนา

ทำให้การสัญจรทางเรือในลำน้ำโขง

ทัศนวิสัยค่อนข้างต่ำนะคะ

ขณะที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

เด็กก็มาตากแดดเหมือนกันนะครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ครับ